มาได้เวลาตลอดกินกันแล้วนะจ๊ะ
ใครที่เคยติดตามตลอดข่าวน่าจะจำได้ร้านผู้ชายขายเนื้อ

ร้านนี้เขามีจุดเด่นแบบว่าโชว์กล้ามเน้นเลยนะคะ
ส่วนใครยังนึกไม่ออกแล้วก็ไปติดตามกันเลยในช่วง

จังหวัดนครราชศรีมานะคะร้านผู้ชายขายเนื้อเนี่ยตั้งอยู่ที่ซอยพายัพทิศเก้าตำบลในเมือง
ดูดิ มีป้ายด้วยอะเออเห็นยังเห็นยัง
ป้ายผู้ชายขายเนื้อแล้วมีป้ายรายการโลโก้ตลอดข่าวเราด้วย

ไม่ใช่ป้ายมันรอยสักเขา
แล้วคุณดูเห็นไหมเอกลักษณ์ของร้านนี้คือเขาจะโชว์ซิกแพคกันมาเลย

แล้วเขาบอกเลยจุดเด่นคือพ่อค้าแซ่บถึงใจ
แต่ละคนกล้ามโตกล้ามเป็นมัดแบบนี้ค่ะ
สาวน้อยสาวใหญ่หัวใจหวั่นไหวกันเลยทีเดียว
มือสั่นอยากกินเนื้ออยากกินเนื้อ

ไปถามเจ้าของร้านเลยดีกว่านะคะคุณสมยศบุญชูหรือคุณเบียร์ค่ะ
อายุสามสิบสามปีเองนะคะก็ถือว่าเป็นนุ่มนักธุรกิจคนรุ่นใหม่เนาะ
ได้เล่าให้นักข่าวเราฟังบอกว่าย้อนกลับไปเมื่อสามเดือนก่อนเนี่ย
ตัวเองเนี่ยเปิดร้านขายเนื้อและขายอาหารอีสานนี่แหละเปิดมา
แต่ช่วงนั้นน่ะขายยังไม่ค่อยดีเลย ยังไม่ค่อยมีคนให้ความสนใจ ซบเซา
มันจะต้องยอมแพ้ไม่ได้ไงต้องคิดกลยุทธ์เพื่อกระตุ้นยอดขาย
และให้ลูกค้าจดจำยังไงก็เลยนึกถึงเพื่อนที่ชอบเล่นฟิตเน็ต
คนเล่นฟิตเน็ตเขาก็ต้องมีกล้ามใช่ไหม เพี้ยน เอาไงดีเพี้ยน
เพี้ยนมาช่วยกันหน่อยมาช่วยกันดึงดูดลูกค้าที่หนึ่ง
กลายเป็นคลิปไวรัลลูกค้าเนี่ยสนอกสนใจแห่แหนกันมาที่ร้านมากมาย
อุดหนุนเนื้อสดหรือว่าพวกเมนูอาหารอีสานต่างมากขึ้น
นี่แล้วเนี่ยพ่อค้าก็ถอดเสื้อโชว์ถอดเสื้อทำอาหารให้เห็นแบบนี้เป็นอาหารตาอาหารใจ
ดูดู เอาสิเอาสิ ลูกค้าบอกนะว่าพ่อค้าแต่ละคนนี้ก็แซ่บ ไม่ธรรมดานะ
แต่แซ่บกว่าพ่อค้าก็คือเมนูอาหารของเขา
ก็ต้องยอมรับในฝีมือรสชาติการทำอาหารด้วยนะคะว่าก็แซ่บไม่แพ้กัน
ทีนี้ถามว่ามันอนาจารย์หรือเปล่าคุณจะมาแก้ผ้าขายของอย่างนี้ได้จริงหรือเปล่า
พ่อค้าบอกว่าปกตินะปกติคือจะใส่เสื้อผ้ากันธรรมดา

ใช่แต่เมื่อไหร่จะทำคอนเทนต์ลงติ๊กต๊อกหรือว่าเนี่ยนักข่าวเราไปถ่ายก็เดี๋ยวถอดเสื้อโชว์นิด
เป็นช่วงเวลาที่เขาจะทำคอนเทนต์
ใช่เหมือนเวลางานถูกไหมเวลางานนี้ต้องใส่เสื้อก็ใส่มิดชิดเรียบร้อยสะอาดสะอ้านถูกสุข

บางช่วงงานที่ต้องทำคอนเทนต์มันก็ต้องโชว์ไง
งั้นใครอยากไปไปให้ถูกรอบเขานะ

แต่เขาใจดีคุณชนะคุณใบตองคือถ้าสมมติเราไปช่วงที่เขาใส่เสื้อแบบเฮ้ยพี่อุตส่าห์มาจากกรุงเทพอะถอดเสื้อโชว์หน่อยมา

น้ำลายสอแล้วค่ะดิฉันแนะนำนะไปร้านนี้ได้ขายทุกวันนะจ๊ะ
ตั้งแต่ช่วงเที่ยงจนถึงสามทุ่มนะคะ
พิกัดก็อยู่ในตำบลซอยพายัพทิศเก้าตำบลในเมืองจังหวัดโคราช
ถ้าเราไปแล้วเนี่ยนะเขาไม่ได้ใส่เสื้อเนี่ยผมถอดด้วยได้ไหม
ได้สิ ดิฉันกลัวว่าจะไล่ลูกค้าเขาอะ

พ่อค้าเขาเออแบบว่าไม่ใส่เสื้ออย่างนี้
คุณเดินเข้าไปเห็นพ่อค้าถอดเสื้อคุณเดินถอดเสื้อเข้าไปเลย
อ่า คุณจะเป็นแบบสายตาเดียวที่จับจ้องมาที่คุณเลยอะ
แล้วคนที่ทานอยู่จะแบบ นี่ไง บอกว่าไปไล่ลูกค้าเขาได้ไง
เอาแซวเล่นขำนะคุณพ่อค้านะ
แต่พูดถึงบางทีคนอีสานเวลาร้อนโดยเฉพาะผู้ชายก็ถอดเสื้อกินข้าวคุยกันปกติ
ก็อย่าไปคิดในทางนั้นเป็นจุดขายของเขา